ดูอีกคนนึงนะคะโอ้โหคนนี้ก็ออกกำลังกายตลอดเลยนะคะ
คุณก้องห้วยไร่ค่ะแล้วช่วงนี้ฮอตมากจริงนะคะ

ล่าสุดเซอร์ไพรส์มากไปเจอที่คอนเสิร์ตพี่ปูพงศิษฐ์ค่ะ

ก็ถามว่าไปขึ้นเวทีได้ยังไงนะคะ
นางก็บอกว่าโอ้โหคือเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตดีใจมาก

คือไปม่วนกันนี่แหละค่ะแล้วพี่ปูก็เลยชวนขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ
ถามว่าอนาคตกล้องห้วยไร่ไหนก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตพี่ปูพงศิษย์แล้ว

ผมไปเยี่ยมบ้านพี่ปูไปกับน้องเบล
ก็ไปนั่งกันสนุกแล้วบอกว่าไปชมคอนเสิร์ตพี่ไหม

ชวนพี่ปูมาร้องหมอลำลูกทุ่งบ้างไหมคะ?

เฮาโชคดีแฮงที่ได้เข้าถึงได้จับต้องเพิ่น

ก็ไปกำลังใจไปให้กำลังใจพี่โน๊ตหลังเวทีด้วยนะคะพร้อมบอกว่าพี่โน๊ตเนี่ยฟิตมาก
แล้วก็เตรียมจะกลับมารันวงการบันเทิงอีกครั้งแน่นอนค่ะ ก็ลงให้กำลังใจลงให้กำลังใจเฮีย เฮียก็คนใกล้ตัวเขาอะเวลา
เวลาคนใกล้ตัวไปในเดี่ยวหรือว่าไปในการโชว์เขา

คุณก้องห้วยไร่ก็จะไปเชียร์จนถึงรอบสุดท้ายวันที่ สิบเก้า ด้วยค่ะ